แต่ว่าว่าจะเป็นมิติใหม่มิติไหนนะคะกิจกรรมของโรงเรียนมีตลอด
อย่างกิจกรรมนี้คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างความสุขสนุกสนานให้กับกลุ่มกลุ่มนักเรียนนะคะ
แต่การที่จะสร้างความสนุกด้วยการเต้นเนี่ยคนเดียวมันไม่ไหวนะคะมันไม่มันนะคะ

เป็นไงเป็นไงโอ้ธรรมดาที่ไหนกลุ่มนี้ช่วยกันทำมาหากินมาก
สามัคคีชุมนุมกันเหลือเกินเออเพื่อนอยากเต้นนะคะเต้นคนเดียวก็อาจจะเหงา
ดูมีคุกเข่าด้วย เออลีลาลวดลายไม่ธรรมดา นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
แล้วเขาไม่ได้มาแค่นักเต้นนะ
เห็นไหมมือกลองก็มีนี่แดนเซอร์ก็มานะคะ
แต่ไฮไลท์เนี่ยน่าจะอยู่ที่แดนเซอร์คนนี้แหละครับ
เต้นกันสุดเหวี่ยงจริงนะลีลานี้ไม่ต้องพูดถึงเรียกว่าสุดจัดประหลัดบอกกันเลยทีเดียว
ถ้าหากมีการสอบให้คะแนนเกรดสี่ไปเลยจ้ะ
กับวิชาเต้นเหรอ ถูก มีร้อยให้ร้อยอย่างนั้นเลยก็ว่าได้
คุณผู้ชมจะเห็นแหละว่าเวลามีกิจกรรมกีฬาสีแบบนี้นั้น
จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขาจับกลุ่มกันเต้น
สร้างความสนุกสนานเป็นสีสันสร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนให้กับคุณครูในกลุ่ม
เหยียบเท้าเข้าให้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องนะคะ
เพื่อนของดิฉันสองคนตอนนี้ก็เหมือนกันนะคะ
เห็นดนตรีเห็นเขาเต้นไม่ได้มันเป็นโรคติดต่อหรือยังไงคะ ใช่ค่ะ
คือเขาบอกมาในหู บอกว่าให้เต้นตอนแรกเราก็ไม่อยากเต้นหรอก ว่า
ถ้าไม่เต้นเขาจะหักเงินเดือน

แต่ว่าคุณชนะเขาทำงานไม่รับเงินเดือนอยู่แล้วนี่
โอ้ยตอง โอ้ยตอง